ไปกินกันต่อเลยที่จังหวัดพยาว

พาไปทานอาหารพื้นเมืองแบบล้านนากันหน่อยนะคะ
แต่ว่าขอรสชาติที่มันแบบลำแซ่บกันหน่อยดีกว่า
พาไปทานลาบควายและแกงอ่อมเจ้า

ดูหน้าตาของลาบควายกันก่อนนะคะ

ลาบควายบัฟฟาโลลาบ
แล้วก็แกงอ่อมนี่เป็นร้านป้าคำมานะคะ
ป้าคำมาเนี่ยเขาจะเน้นขายเฉพาะอาหารพื้นเมืองเท่านั้นเลย
ส่วนเคล็ดลับที่มัดใจลูกค้าได้
ก็เพราะว่าอาหารที่ป้าคำมาทำ
ได้สูตรมาจากแม่ของตัวเองที่ขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
เพราะฉะนั้นการันตีความเก่าและความอร่อยได้เลย
และอีกอย่างนะก็คือจะมีบริการตามใจลูกค้า

ถ้าลูกค้าต้องการรสชาติแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเค็มมากเค็มน้อยอะไรอย่างนี้
ขมมากขมน้อยบอกได้
ทางร้านเขาทำตามสั่งเลยนะจ๊ะ
ก็จะมีปรุงให้ตามที่ลูกค้าต้องการ
ทุกวันก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนกันแบบไม่ขาดสายเลย

ก็มีทั้งลาบควายแกงอ่อมต้มขมไส้อ่อนย่าง
และอื่นอีกมากมาย

อยากได้น้ำจิ้มเลยทีเดียว

เขาบอกว่ารสชาติมันพอดีพอดีแล้วก็มันไม่เหนียวไม่เหนียว

คือไส้ย่างนะในความรู้สึกของผมนะ
ถ้าผมชอบทานไส้ย่างมันจะต้องแห้งกรอบหน่อย

ถ้าจะมาแบบเหนียวแฉะจนเกินไปอันนี้ไม่อร่อย
ต้องอยู่ที่วิธีการทำแล้วก็เคล็ดลับของแต่ละร้านกันด้วยนะคะ
ถ้าเกิดคนชอบทานแบบขมมากขมน้อยอะไรอย่างนี้

ใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยของร้านป้าคำมานี้นะครับ
ไปกันได้ที่ตำบลท่าวังทอง

เปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นทุกวันนะจ๊ะ

เพื่อจะได้โชคได้ลาบกลับมาก็ว่ากันไป